ไต้ฝุ่นโนวีได้เคลื่อนขึ้นฝั่ง

อย่าลงไปน้ำอย่าลงไปนะไม่ต้องลงไป
ระวัง เบาเบา
ขณะนี้ที่อุบลราชธานีมีทั้งฝนทั้งลมแรง
แต่ว่าเราคาดว่าเข้าสู่ประเทศไทยแล้ว
จะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชัน
อีกหนึ่งพื้นที่นะครับที่ได้รับผลกระทบจากพายุโนรู
นะครับก็คือพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ตอนนี้น้ำก็เริ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
อิทธิพลของพายุโนรูที่เข้ามาในประเทศไทย
แล้วเราเผชิญอยู่ร่วมกันในตอนนี้
ก็ทำให้เกิดฝนตกหนักนะคะแล้วก็เบาสลับกันไป
ทั่วพื้นที่แบบข้ามวันข้ามคืน
กรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยนะคะบอกว่าโนรูตอนนี้กำลังเคลื่อนตัวช้าลง

กำลังลงตามลำดับแล้วนะคะคุณผู้ชม
จังหวัดมหาสารคาม ครับอยู่ในแนวนี้ครับ แล้วตอนนี้ การเคลื่อนตัวข ทางกรมอุตุนิยมวิทยา เนี่ยได้ ประกาศล่าสุด เรื่องพายุโนรูนะค
บอกว่าดีเปรชั่นลูกนี้มีศูนย์กลาง
อยู่ที่อำเภอบรบือมหาสารคามค่ะ
ความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อย
ด้วยความเร็วประมาณสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
กำลังปรับตัวแล้วคาดว่าค่ำวันนี้จะอ่อนกำลังลง

พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังแรง
ก็ส่งผลทำให้มีฝนตกหนักหลายพื้นที่
แล้วก็มีฝนตกหนักมากบางแห่งบริเวณภาคเหนือ

รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ภาคตะวันออกและภาคใต้ค่ะ
โดยมีลมแรงในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลาง
เพราะฉะนั้นก็ขอให้ประชาชนในจุดดังกล่าวระวังอันตราย
ฝนตกหนักถึงหนักมากรวมถึงฝนที่ตกสะสมด้วยนะคะ
ถ้าเราดูจากเส้นทางของพายุก็จะพบว่า

พายุลูกนี้จะเคลื่อนตัวนะคะเข้าไปที่จังหวัดชายภูมินะคะ
ชายภูมิเป็นลำดับต่อไปนะคะคุณผู้ชม
เพชรบูรณ์พิจิตรพิษณุโลกกำแพงเพชรแล้วก็สุโขทัยค่ะ
เพราะฉะนั้นก็อาจจะทำให้มีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
โดยเฉพาะตรงพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลนะคะ

ช่วงนี้ก็ยังคงต้องติดตามแล้วก็เฝ้าระวังสถานการณ์อย่างต่อเนื่องค่ะ
โนรูมันขยับออกจากอุบลราชธานีแล้วล่ะ
แต่ว่าความเสียหายและการต้องการความช่วยเหลือยังมีอยู่นะครับ
อย่างคุณตาท่านนี้นะท่านนั่งรอความหวังให้ใครไปช่วยท่านหน่อยฮะ

มีไม้ครับไม้ นี่ ไปไป มันมีเด็กนั่งอยู่ครับเด็กนั่งอยู่ ครับ ใจเย็นครับใจเย็น ครับหนูน้อยใจเย็นครับ ครับ มาแล้วครับ
มาแล้ว ครับ หลังนี้มีคนแก่ครับกำลังเก็บสิ่งของอยู่ ครับ
เดี๋ยวคุณพ่อคุณพ่อเตรียมของเลยครับ เตรียมของเลย
สิ่งของเอาไว้นี่ก่อนก็ได้ครับ เอา เอาแต่พอกับกระเป๋ามาขึ้น
เรือก่อน คุณวราพรครับ ถ้าน้ำมันขึ้นอีกนิดเดียวล่ะ
อยู่ไม่ได้แล้ว ไม่มีที่อยู่ อยู่ไม่ได้แล้วน้ำขออภัยฮะน้ำมัน เลีย กระดานอยู่แล้วนะตรง เข้าไปเลย
มันสูงเนี่ย อันนี้คือชั้นสองนะ โอ้โห
นี่คือบ้านแต้บ้านโนนเค็งครับที่ฝ่ายโศกใหญ่หมู่ห้า
บ้านคำขวางตะบนคำขวางวารินชำราบอุบลรัชธานี
ฝนตกหนักครับถนนก็ทรุด ตัว นะฮะ นี่แหละครับ คือทาง กู้ภัย เนี่ยก็ เข้าไปนะครับ สิ่งของเอาไปนี่ ก่อนก็ได้ครับเอา เอาแต่พอกับ กระเป๋ามา ขึ้นเรือก่อน
คุณผู้ชมกระแสน้ำไปช่วยคุณตาซึ่ง ถูกน้ำท่วมมิดชั้นหนึ่งนะฮะ
เหลืออีกนิดเดียวนะครับก็จะถึงชั้นสองแล้ว
ยังไม่เห็นมีทีท่าว่าจะลดลงเลยนะครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเรือเกิดเสียหลักไปชนต้นไม้แล้วด้วย
ถ้าออกมาไม่ทันแล้วคุณตาอาจจะต้องไปนั่งรอบนหลังคาครับ
ไปบ้านแต้เมื่อกี้ที่ผมบอกบ้านแต้บ้านโนนเค็งครับ
ฝ่ายโศกใหญ่หมู่ห้าน่ะสภาพเป็นยังไง
นี่ครับฝนตกหนักคือน้ำมันล้นจากฝ่ายแล้วครับ
โน่น ไปใน ทุ่งละบ้านใครอยู่ทางนั้น น่ะเตรียมรับน้ำด้วยนะครับ นี่ ค่ะ อืม
โอ้โหถนนก็ถูกตัดขาดเส้นทางใช้ไม่ได้
เห็นไหมครับถนนลงไปแล้วหักครึ่งเลย
นี่คือเทศบาลตะบนคำขวางนะครับหลีกเลี่ยงเส้นทางนี้ด้วย
ทหารหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่
ไปขนเต็นต์ที่พักของชาวบ้านชุมชนบ้าน บ้งมั่งนะครับ
แล้วก็ชุมชนเกรดแก้วหนีน้ำท่วมกลุ่มแรกนะฮะ

ยังเลยกี่เดือนแล้วเนี่ยสิงหากัญญาจะสองเดือนแล้ว
ไปพักอาศัยอยู่รอบที่ว่าการโครงการปรับปรุงคุณภาพน้ำ
ก็คือเป็นบ่อบำบัดน้ำเสียนะของเทศบาลเมืองวารินชำราบ ค่ะ
ครอบครัว โดยจะย้ายไปพักอาศัย
อยู่บนถนนข้างสำนักงานเทศบาลในศูนย์การกีฬาเทศบาลครับ
ย้ายอีกแล้ว ย้ายอีกแล้วรอบวัดแสนสำราญ
อันนี้คืออบพยพไปสู่ที่อบพยพใหม่

ใช่ นี่แหละครับเพื่อความปลอดภัย
เพราะว่าอิทธิพลของโนรูฝนมันตกหนัก
แม่น้ำมูลก็ท้นตะหลิ่งสูงเกินกว่าสามเมตร
แต่การขนย้ายยังลำบากสิครับ
จากฝนก็ยังตกลมก็พัดเต็นต์
ผู้อพยพบางคนก็เหนื่อยก็ล้านะนะ
สัปดาห์แล้วนะอพยพหนีน้ำสองสามรอบนะคุณผู้ชม
สำหรับสถานการณ์ในแม่น้ำมูลฝนตกนะครับมานานกว่าหนึ่งวัน
วัดปริมาณน้ำฝนสูงสุดที่อำเภอสว่างวีระวงศ์ สองร้อยจุดสาม มิลลิเมตรฮะ สองร้อยจุดสาม มิลลิเมตร
วันนี้ปริมาณน้ำในแม่น้ำมูลปรับสูงขึ้นอีกครับ สี่สิบแปด เซนติเมตร
ขณะนี้ระดับน้ำสูง เก้า เมตร ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร
และมีน้ำท้นตะหลิ่งสองเมตรยี่สิบเอ็ดเซนติเมตรครับ
ยังน่าเป็นห่วงครับยังเตือนให้ประชาชนระวังกันต่อไป
แม้ว่าฝนอาจจะขาดเม็ดแล้วก็ตาม
ไปดูภาพมุมสูงตรงนี้คือที่ไหน
ถนนทางหลวงหมายเลขสองสามหนึ่งวารินพิบูล
ห่างจากแยกเจริญศรีสองร้อยเมตรครับ
น้ำจากเทศบาลเมืองวารินนะครับไหลท่วมถนนเต็มไปหมดเห็นไหมครับ
ระยะทางยาวกว่าสามร้อยเมตร
รถไปยากไปลำบากเห็นมีแต่รถใหญ่ทั้งนั้น
เพราะว่าบางจุดน้ำสูงห้าสิบเซนติเมตร

เพราะว่าบางคันไปแล้วเครื่องดับจอดเสียอยู่กลางทาง
ต้องเอารถสไลด์อะครับเนี่ยฮะ
เอารถสไลด์มาขนย้ายรถที่เสียรถที่ดับ
หรือรถที่ต้องการจะย้ายไปอยู่ที่สูงนะครับ
นี่คืออิทธิพลของโนรูนะคะ
ที่ส่งผลกระทบกับความเป็นอยู่ของประชาชนจริงๆค่ะ

ไปกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกระตันยูลุยน้ำไป
เอาข้าวของเครื่องใช้ไปมอบให้กับครอบครัวที่ประสบภัย
ที่บ้านโนนหงทองนะคะ
ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยอยู่ห่างจากแม่น้ำมูล เจ็ดแปด กิโลเมตรเองค่ะ

เพราะว่าฝนตกหนักแล้วตรงนี้เป็นพื้นที่รับน้ำด้วย
จากจังหวัดอำนาจเจริญกับจังหวัดยะโสธรน้ำ
ไหลจากลำน้ำเซบายเซบก
แล้วก็มาที่เนี่ยก่อนที่จะลงสู่แม่น้ำมูล
ชาวบ้านบอกปีนี้หนักเลยค่ะน้ำเชี่ยวแรง

บางจุดระดับน้ำสูงสุดวัดได้เกือบสองเมตร
แต่เมื่อคืนสูงกว่าแปดสิบเซน
ก็ต้องเร่งเก็บของขึ้นที่สูง

ต้องเฝ้าระวังคาดว่าน้ำจะสูงขึ้นอีก
เพราะว่าวัดเมื่อตอนช่วงบ่ายสามโมงครึ่ง
ฝนเนี่ยยังเทลงมาอย่างหนักอยู่เลยค่ะตรงจุดนี้นะคะ